สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับมาติดตาม
ควันหลงหลังเกมที่ทีมไทยเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ถึงห้า
นะครับในเกมนัดที่สองของซีเกมในรอบแบ่งกลุ่ม
ก็ทำให้สามารถเก็บชัยชนะนัดแรกในการแข่งขันรายการนี้ได้
แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับที่สอง

ล่านะครับแล้วก็ไทยเองก็ต้องการันตีการคว้าสามแต้มหลังจากนี้ให้ครบในเกมที่เหลือนะครับ
เพื่อที่จะลุ้นในการเข้ารอบแบบสบายหน่อย
ก็เคยเป็นนักเตะเยาวชนทีมชาติของสิงคโปร์

ก่อนจะมารับใช้ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

แล้วเขาก็ลุกขึ้นมายิงเองนะครับ
ก่อนที่ทีมไทยจะปลดล็อกคว้าสามแต้มด้วยสกอร์ขาดลอย

เขาก็รอมานานที่จะได้เจอกับสิงคโปร์
แล้วก็ดีใจที่ได้รับชัยชนะนะครับ
เขายังบอกอีกว่าสิงคโปร์ชุดนี้เนี่ย
ก็รู้จักนักเตะบางคนเคยเล่นด้วยกันมา
และยอมรับว่าดูเหมือนสิงคโปร์จะล้ามาก

ก็ทำให้เกมตกเป็นรองไทยอย่างค่อนข้างจะชัดเจนครับ
คราวนี้ครับไปดูนัดต่อไปของทีมไทย
นะครับก็ได้พักอีกหลายวันเหมือนกันนะครับ
พฤษภาคมกลับมาเตะอีกรอบหนึ่งนะครับ

แข่งขันที่สนามเดิมคือเทียนเจียงสเตดียมนะครับ

ก็เป็นเกมที่สำคัญในการลุ้นเข้ารอบเหมือนกันนะครับ